ไม่อิ่มไม่เป็นไรพาไปที่พิศนุโลกไปทานชาบูเจ้าดัง
แล้วเคยทานไหมกัญชาชุบแป้งทอด ยังเลย
กับน้ำจิ้มถ้ายังพาไปที่นี่ไปไปพร้อมกัน
เห็นไหมล่ะนั่นคือใบอะไรใบกัญชานั่นแหละค่ะ

ขออนุญาตแล้ว เริ่มมีขาย ใช่ ไม่ต้องใช้สาหร่ายพันธุ์

เป็นใบกัญชานะคะที่ร้านชาบูอินดี้สาขาสองถนนบรมไตรโลกนาถตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
นำใบกัญชามาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารสร้างแรงกระตุ้นให้กับลูกค้า
ทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเห็นไหมเขาแยกน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยมีแบบดำกับซุปแบบปกติ
พร้อมกับเมนูกัญชาชุบแป้งทอดกินกับน้ำยำรสเข้มข้น
นอกจากนี้ยังมีเมนูหมูบะช่อพันใบกัญชาเมื่อสักครู่ที่เห็นนี่นี่เห็นไหมหมูบะช่อพันใบกัญชานะคะ และเมื่อสักครู่ใบกัญชาชุบแป้งทอด
แต่ละเมนูราคาไม่แพงค่ะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าของร้านชื่อว่าคุณสุภัทรา
ดวงงามบอกว่ากัญชาที่นำมาใช้เนี่ยมีสองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ซาติวาเป็นกัญชาแบบใบใหญ่
แล้วก็สายพันธุ์หางกระรอกพันธุ์ไทยเป็นกัญชาที่ใบขนาดเล็กนะคะ
สั่งจากผู้ที่ได้รับการขออนุญาตจะปลูกกัญชาอย่างถูกต้องทางภาคเหนือ
ทำให้สามารถนำกัญชามาปรุงเป็นอาหารได้เพราะฉะนั้นถูกกฎหมายนะ
ซึ่งใบกัญชาที่นำมาปรุงเป็นอาหารไม่ส่งผลให้มีอาการมืนเมา
จำกัดต่อคนสามารถรับประทานได้ ห้าถึงแปดใบต่อวัน
แล้วก็กำหนดคนที่ทานอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีถึงจะรับประทานได้นะคะก็คือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนั่นแหละ
โดยกัญชาที่ทางร้านนำมาเสิร์ฟเป็นใบสดเพื่อให้ลูกค้าเลือกในการนำมาใส่ในน้ำซุป
เพื่อเพิ่มอัตรรสรสชาติของอาหารนะฮะ
ตอนนี้จะบอกว่ากระแสแล้วก็ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก
เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าอยากลองใบกัญชาที่มีรสชาติเนี่ยว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนนะคะ
ทีนี้ทางร้านยืนยันว่าปริมาณใบกัญชาสดที่เสิร์ฟไม่มีผลต่อร่างกายไม่มีสารเสพติด
ซึ่งได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถึงกรมคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็มีการนำเมนูกัญชามาทำเป็นเมนูอาหารนั้นเนี่ย
ทำให้ช่วงนี้เนี่ยมีลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะโดยเฉลี่ยต่อสาขาไม่น้อยกว่าโอ้โหเยอะนะ
สามารถดึงดูดลูกค้าเข้าร้านได้เพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะทางร้านจะทำเมนูเกี่ยวกับกัญชาเพิ่มเติม
แล้วก็พยายามที่จะคิดหลากหลายเมนูแล้วก็กระจายพื้นที่ด้วย
คือคุณผู้ชมครับใบกัญชาเนี่ยฮะที่เดี๋ยวนี้เขาเอามาทำอาหารกันอะไรอย่างนี้ครับ
คือถามว่ามีไหมมีนะแต่มันมีน้อยมากๆนะครับก็คือเขาก็ถึงสามารถที่อนุญาตเอามาทำอาหารได้
ใช่แล้วเขาก็จำกัดต่อคนด้วยนะคะว่าทานไม่ควรที่จะเกิน ห้าถึงแปด บาท
แต่อย่าไปแอบปลูกหลังบ้านนะ ไม่ได้นะ นะ ผิดนะ ค่ะ